ข่าวเกี่ยวกับบุคลากรทางการศึกษาที่ชัยภูมินี่เยอะจริง
วันก่อนพอวันนี้รองพอ.

รองพอตบตาปุ้ยแล้วรู้เลยว่าปุ้ยรู้สึกยังไง
คือรองพอจีบเด็กครับจีบเด็กตามช่องทางแชทต่าง
ส่งสัญญาณส่งสัญลักษณ์ชอบหนู
จบมหกแล้วเราแต่งงานกันนะ
ขนลุกไหม ขนลุกฮะไปดูครับ ขนลุก
นี่เป็นบางส่วนคลิปสั้นสั้นมาก
แต่แม่แสดงพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนนะฮะ
เป็นพฤติกรรมของรองผู้อำนวยการโรงเรียนดังในจังหวัดชายภูมิครับ
มีพฤติกรรมชอบทักข้อความเชิงจีบ

เพจเฟซบุ๊กรับน้องสร้างสรรค์ระดับมหาการ
แล้วก็ในทวิตเตอร์โอ้โหเขาแชร์กันได้แซ่ด
โดยมีหลักฐานแชทเพียบครับคุณผู้ชม
ส่งมาทางกล่องข้อความหรืออินบ็อกซ์นะครับ
ให้ทางเพจโดยมีการติดแฮชแท็ก
โรงเรียนม่วงเหลืองย่านถนนบรรณาการ
โอ้โหคนชายภูมิก็คงรู้กันแหละโรงเรียนไหนนะ
มีตัวอย่างใจความในแชทเช่นเช่นเช่นนะคุณผู้ชมนะ
หลังจบมหกเราแต่งงานกันนะปุ้ย
ขนลุกอะนี่คนเป็นรองผอ.
อ๋อเหรอคะ เออนะฮะขอรูปสวยๆส่งมาให้ดูหน่อย
น่ารักจัง ถ้าครูมีเมียคงไม่กล้าชวนคนมาเป็นแฟนหรอก อื้อฮือ

แล้วก็ข้อความพูดจาแทะโลมในรูปแบบต่างนะครับ
รวมถึงคลิปวิดีโอเป็นเสียงรองพอคนนี้ที่นักเรียนเขาบันทึกเอาไว้

โทรศัพท์ไปพูดคุยกับนักเรียนหญิงชั้นมสามคนหนึ่ง
ที่เคยถูกรองผอรายนี้คุกคามเธอเล่าบอกว่า
พี่นักข่าวรองพอเนี่ยเคยโทรศัพท์มาหานะครั้งหนึ่ง
เวลาคุยชอบทำน้ำเสียงเชิงชู้สาว
คุยนอกเรื่องไม่เกี่ยวกับเรื่องเรียนหรอก
เคยชวนเธอกับเพื่อนไปกินข้าวแต่ปฏิเสธไป
บางทีก็แชทไลน์มาหาแล้วก็ชมรูปโปรไฟล์
บางทีก็จะแชทถามว่าอาบน้ำหรือยัง

ข้าวหรือยัง บางครั้งจะขอรูปแบบโป๊เปลือย
ก๊อฟโอ้โหก๊อฟใส่หน้าเลยเว้ย
และในโรงเรียนนะหากผอชอบนักเรียนคนไหนนะ
คือพอท่านจะใช้สายตาและทำท่าทางเนี่ย
ให้รู้ชัดเจนแล้วว่ารองผอชอบหนูนะ
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบทราบว่ารองผอรายนี้คือ
รองภูมิในการโรงเรียนสตรีชัยภูมิฮะนี่ฮะเปิดเผยออกมาแล้ว
แล้วก็สอบถามไปยังนายชัยรัฐเจริญสุขท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ก็เปิดเผยบอกว่าหลังจากทราบเรื่องโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็รายงานไปยังสพแล้วก็ภูมิในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาชัยภูมิแล้วนะครับแล้วก็สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงนะฮะ
ซึ่งจะทราบผลสอบภายในเจ็ดวันนะครับรวมทั้งจะเรียกรองผอท่านนี้มาชี้แจง
โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แม่ แล้วก็ช่าง ไปอยู่โรงเรียนสตรีซะด้วยนะ
นี่นี่ตั้งใจเลือกไปที่นี่ใช่ไหมหรือยังไง
มีส่งข้อความมามีแซ็ก
มีแลกแลกเกรดด้วยนะ

โอ้ยตาย แก้ไขได้แก้ไขได้

อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะคะคุณผู้ชมนะคะ